นี่ก็เพิ่งลงพื้นที่กันไปมาเองเนาะ

คือที่บางบานกับบางปะหัน

เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำค่ะ

เดี๋ยวลองฟังเขาหน่อยไหมว่าความรู้สึก

จากสองอำเภอบางบานหนึ่งบางปะหัน

เหมือนกับแบบปะทะคารมกันนิดหน่อยนะคะ
ทีนี้ชาวบ้านเขาประท้วงเรื่องอะไรล่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำ

ว่าเอ๊ะกรมชลมีการบริหารจัดการน้ำยังไง ชาวบ้านคนหนึ่งนะ ชาวบ้านที่ตำบลบ้าน
บางบานเนี่ยนะคะ ก็เอ่อคือนายณรงค์บัวขจรค่ะ บอกว่ามันมีข่าวออกมาไง ว่ากรมชลเนี่ยจะปิดประตูระบายน้ำคลองบางกุ้ง เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ย อ๋อ

ตำบลทัพน้ำที่บางปะหัน

ก็ไม่พอใจสิเลยออกมารวมตัวกัน

ไม่ให้ปิดประตูน้ำเพราะว่าชาวบ้านบางบานอะ
เดือดร้อนเหลือเกินอาศัยอยู่กลางน้ำ
แบบนี้มีน้ำล้อมรอบมาเป็นเดือนแล้ว

ได้รับผลกระทบกันเป็นพันครอบครัวค่ะ

ชาวบ้านที่นี่เขาก็เลยมาเรียกร้อง
ว่ายังไงก็ต้องเปิดประตูระบายน้ำ
ให้น้ำมันไหลไปพื้นที่อื่นบ้างอย่างน้อย

น้ำจะท่วมถึงป้ายด้านบนอยู่แล้ว
ทีนี้ก็จะมีตัวแทนของชาวอำเภอบางปะหัน
ก็คือนายกอบตทัพน้ำนี่แหละ

จริงท่านเห็นใจทั้งสองฝ่ายเลยนะ

ด้วยผล ว่าจะทำยังไงดี

ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมที่มันน้อยที่สุด

ก็ใช่ไงเพราะว่าฝ่ายหนึ่งจะเอาให้เปิดอีกฝ่าย

กรมชนค่ะกรมชนเปิดโต๊ะเลย
เจรจาเลยให้นายอำเภอบางบาน

ทั้งบางบานบางประหันมาคุยมาหารือกัน ครับ
คุยกันอยู่ประมาณสักสามชั่วโมงกว่า
ตกลงกันได้ค่ะ

จะให้บานประตูระบายน้ำเนี่ย
จะปิดรถมาเหลืออยู่แค่
เมตรกับอีกสิบเซนคือจากเดิมเนี่ย
มันสูงสักประมาณเมตรเจ็ดสิบ
คุณผู้ชมน้ำมันก็จะระบายออกมาเยอะไง

ให้เหลือน้อยลงเป็นเมตรสิบเซน

หกสิบเซนใช่ไหมแล้วเดี๋ยวอีกอาทิตย์

อีกทีนึงนี่แหละค่ะคุยกันสามชั่วโมง
ได้ข้อสรุปแบบนี้ยุติแบบนี้

อีกทีว่าจะเอายังไงต่อนะคะ ครับ